เพื่อถวายพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบพิษ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ด้านของเหล่าทัพเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
และดูแลความปลอดภัยในงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งล่าสุดการข่าวไม่พบกลุ่มจ้องป่วนนะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงความพร้อมในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ว่าการอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคม

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

หรือว่ากอรราชพิธี

และชี้แจงรายละเอียดต่อประชาชน

ไม่พบกลุ่มคนจ้องป่วนในช่วงงานพระราชพิธีแล้วครับ
ทางด้านของพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณ
ผู้บัญชาการฐานสูงสุดระบุนะครับว่า

งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

อย่างพร้อมเพลียงสง่างาม

รวมถึงการรักษาความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ที่จะมาร่วมในงานพระราชพิธี

งานพระราชพิธีในพื้นที่ของตัวเอง
เพราะว่าหากเดินทางเข้ามาเยอะ

เตรียมอำนวยความสะดวกให้พร้อม
ในทุกเส้นทางนะครับแล้วก็ในทุกจังหวัดของท่านนะครับ

นะครับนายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรี

พร้อมด้วยคณะร่วมกับพ่อค้าแม่ค้า
ประชาชนในตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

วันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

บรมนาศบพิษ สิบสาม ตุลาคม

จากวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม

ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมภรรยาและคณะรัฐมนตรี

โดยจะนิมนต์พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป

ที่ตึกสันติมัยตรีหลังใน

ที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
เช่นเดียวกับสำนักประหลัดกระทรวงกลาโหม

ถวายพระราชกุศลครบรอบ๑ปีวันสวรรคต

หน่วยงานของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ